ไปดูมาตรการของแต่ละจังหวัดกันหน่อยก็จะเข้มข้นแตกต่างกันไปนะครับ
ถึงแม้ว่าจะมีการประกาศเคอร์ฟิลล์ในสี่ทุ่มถึงตีสี่ก็ตาม
แต่บางจังหวัดเขาก็มีการเข้มงวดของเขาเองเหมือนกัน
อย่างสงขราเนี่ยประกาศเลยห้ามบุคคลเข้าออกเมืองโดยเด็ดขาด

ปิดจังหวัดเลยทั้งทางบกทางน้ำทุกทางเลยเนี่ย
สภาพที่เห็นเนี่ยโล่งแบบนี้นะฮะตั้งแต่วันนี้ไปถึงสามสิบเมษายนเลย
ประกาศปิดจังหวัดห้ามใครเดินทางเข้าออกโดยเด็ดขาด
ทั้งทางบกทางน้ำถึงสามสิบเมษายน
เป็นการยกระดับมาตรการคุมเข้มป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
ส่วนระบบขนส่งต่างทั้งทางรางก็คือรถไฟสายหาดใหญ่กรุงเทพ
และรถโดยสารประจำทางที่วิ่งออกจากจังหวัดต่าง
หยุดให้บริการแน่นิ่งกันไปนะครับ
พัทธลุงเองก็มีการตั้งจุดร่วมกันในการทำจุดตรวจจุดคัดกรอง
บนถนนสายเพชรเกษมรอยต่อพัทธลุงกับสงขรา
หลังมีประกาศล็อกดาวน์จังหวัดปิดทางเข้าออกยกระดับในการป้องกันโควิด สิบเก้า
ยกเว้นบุคคลและรถตามข้อกำหนดของพรกรฉุกเฉิน
ซึ่งเจ้าหน้าที่มีการตั้งจุดกรองบนถนนสายหลักทั้งแปดจุดครอบคลุม
รอยต่อระหว่างจังหวัดใกล้เคียงด้วย
ขึ้นเหนือไปที่เลยครับนายนรงจีนอ่ำประหลัดจังหวัดเลย
พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เดินทางไปตรวจสอบที่บริเวณด่านพรมแดน
มิตรภาพไทยลาวตำบลอาฮีอำเภอท่าลี่
หลังมีแรงงานชาวลาวตกค้างอยู่สักหนึ่งร้อยคน
เนื่องจากว่าทางสปลาวเองก็ปิดด่านพรมแดนนะฮะตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนนี้
ก็ได้มีการกักตัว สิบสี่ วันพร้อมจัดอาหารให้น้ำดื่มให้ทุกคนวันละสามมื้อด้วยกัน
ก็ตรวจอุณหภูมิแบบนี้แล้วก็เอาไปกักตัวกันไป
ส่วนนครพนมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดประกาศห้ามบุคคลต่างด้าวเข้าไปในพื้นที่
รวมทั้งห้างเดินทางออกห้ามเดินทางออกบริเวณด่านพรมแดนมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามด้วย
ส่วนรถบรรทุกสินค้ายังสามารถเดินทางขนส่งระหว่างจังหวัดระหว่างประเทศได้
แล้วก็บุคคลประจำรถคนขับรถก็ได้หากเดินทางออกไปไม่เกินห้าชั่วโมงแล้วกลับเข้ามาต้องถูกกักตัวสิบสี่วันเหมือนกัน
สำหรับจังหวัดที่ประกาศล็อกดาวน์ไปแล้วตอนนี้เนี่ยนะฮะภาคเหนือก็จะมีแม่ฮ่องสอนตากน่านครับ
ภาคตะวันออกจะมีตราดนะฮะภาคใต้ก็จะมีสตูลพัทลุงสงขราปัตตานียะลานราธิวาส
ส่วนภูเก็ตเขาปิดบางพื้นที่ยังไม่ได้มีการล็อกดาวน์จังหวัดนะครับ